ขึ้นคอนเสิร์ตก็เลยต้องวอร์มเสียงรอนิดนึงค่ะ
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
เออบอกเลยนะคะว่าเปิดตัวไปอย่างสวยงามมากเลย

เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุดยิ่งกว่า

เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
เฉือนกันบ่อยมีแต่รอยแต่รอย
เออเป็นยังไง
อันนี้ล่าสุดของล่าสุดแล้ว

ล่าสุดกับซิงเกิ้ลใหม่เฉือนใจค่ะ
เนื้อหามันเจ็บของคนกำลังถูกทิ้ง
ออกมาต้อนรับวาเลนไทยแบบสายดักกันไปเลย
ให้มันเจ็บช้ำซ้ำคนโสดเจอเลยจ้ะ
เปลี่ยนลุคใหม่จากใสเนี่ยมาเป็นใส่สูตรบ้าง

นี่คุณผู้ชมเขาเพิ่มดีกีความเศร้านะคะ

แต่ขอบอกว่าเนี่ยหล่อเหมือนเดิม
ควบคุมคุณภาพค่ะโดยพี่ก๊อตจักรพันธ์
โดยเฉพาะท่อนจำแบบจุก

เป็นการดีไซน์แทนความรู้สึกแบบจุกสะอื้น

อย่างการร้องนี่ก็ต้องเข้าถึงอารมณ์ในเพลงนี้ให้ได้ครับ
ขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับที่ให้กระแสตอบรับมาอย่างดีนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราได้สุดเลยครับ

ตอกตอกตอกคือวันหลังไม่ต้องเต้น

แต่เห็นเขาบอกว่าจริงซิงเกิลเฉือนใจเนี่ยมันมาก่อน

แต่ว่าด้วยความที่ยากของการร้องของการโชว์ของท่าเต้น
เอ้าปล่อยทีหลังแล้วกันเอาโดนัทไปก่อน
ยังไงก็ดังอยู่ดีเพราะว่าคุณภาพจริงนะคุณผู้ชมนะ
เจ๊ได้พูดแล้วจะไปไหนนะคชาพาพาไปมูอยากไปไหน
เลิศคุณผู้ชมทริปนี้คือมันต้องปังมากแต่เรื่องนี้ก่อน
แป๊บนึงนิดนึงก่อนมาทางนี้ก่อน
และเพื่อผลงานปังหนุ่มเขามีเคล็ดลับก่อนจะออกซิงเกิ้ลใหม่ไปเลยจ้ะ
ไหว้พระเก้าวัดเสริมดวงกันไป
จากผลงานดังแล้วเส้นทางลูกทุ่งของหนุ่มเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
ก่อนจะมาเป็นนิวคันที่หนึ่งในสมาชิกอย่างน้องกีต้า
เคยฝึกงานอยู่วงหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์ตั้งแต่อายุ สิบสาม
ฝึกร้องฝึกเต้นนะคะเรียนรู้อะไรหลายอย่างเลย
โดยเฉพาะความอดทนที่ต้องทำงานข้ามวันข้ามคืน
แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่มีค่าไปฟังเสียงน้องกันค่ะ
ตอนนั้นอยู่ขอนแก่นครับก็ชอบชอบหมอลำด้วย
ก็เลยไปขอศึกษาในเรื่องของการเต้น
การร้องด้วยเต้นด้วยร้องด้วยครับ
ต้องยอมรับว่าเป็นหมอลำมันค่อนข้างเหนื่อย
เล่นตั้งแต่หกโมงยันแบบหกโมงเช้าเลยอะไรอย่างนี้ครับ

เอ็นดูน้องกีต้า ฝึกความอดทนตั้งแต่น้อยนะ
นี่แล้วนี่ตามเพจพี่ก๊อตไงพี่ก๊อตเขาก็ลงรูปลงคลิปของน้องกีต้าตั้งแต่อายุ
สิบสาม บอกว่ามาไกลนะแต่จะไปได้ไกลกว่านี้อีก